มาแล้วนะคะที่เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงานปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเห็นจานบิน

จะติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้เนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาทราบข่าวว่าจะมีการจัดงานเขาไปตรวจพื้นที่แล้วนะคะ
ถือว่าเป็นการบุกรุกตั้งแต่พื้นที่เชิงเขาไปจนถึงยอดเขาเนื้อที่ประมาณ สามถึงห้า ไร่ก็คือยอดเขากะลาในจังหวัดนครสวรรค์
ทีนี้การจัดงานได้บอกกันไปแล้วก็เลยจะต้องเริ่มขึ้นนะคะโดยย้ายจากบนเขามาจัดที่ตีนเขาแทนนะคะ
สำหรับบรรยากาศงานค่ะหลังจากที่ทีมข่าวได้รับเรื่องนี้นะคะก็เดินทางไปร่วมงานด้วยเพื่อที่จะไปทำข่าวนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนที่เคยไปร่วมงานเนี่ยเคยเห็นดวงไฟลอยอยู่บนฟ้าหลังจากที่มีการปฏิบัติธรรมมีการสื่อสารกับสิ่งที่อยู่นอกโลกเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเกาะติดบรรยากาศมานะคะกรณีเทพพลูโตที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นางสมจิตแร่เพชรนะคะ เป็นสื่อกลางดาวพลูโต แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรมนี้นะคะ ก็เดินทางมาร่วมงานด้วย
จัดกิจกรรมนี้คือกิจกรรมจานบินนะคะอยากดูภาพหน่อยค่ะขอดูภาพหน่อยนะคะสำหรับงาน เมื่อวานนี้ภาพเป็นอย่างไรบ้างนั่นนะคะคือมีการชี้แจงต่อสื่อมวลชน บอกว่าย้ายจากบนเขามาจัดงาน บริเวณค่ายลูกเสือตรงตีนเขาแทน นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูงาอ่า อืม นหน่อยว่ามีใครมาร่วมงาน อ่า

ด้วยพุทธมหาบารมี วิศวกรช่างเทคนิค ที่ขาข้างขวา อุปกรณ์มันหลุดท่าน อุปกรณ์มันหลุด ซ่อมให้ด้วย ซ่อมให้ด้วย ซ่อมขาขวาให้ด้วย อุปกรณ์มันหลุด

แต่น้ำเสียงลักษณะท่าทางของพวกเจ้า

เราต้องการผู้ดำรองเพราะเราไม่จะปรารถนา

แค่นั้นเรารักษาให้ฟรี

ไม่ต้องการเงินตาแก่พวกเจ้า เราเราไม่ต้องการเปิดเผยตัว แล้วพวกเจ้ามายุ่งอะไรกับเรา โอ้โห เริ่มขึ้นฮะ เริ่มขึ้นฮะ ในงานที่จัดเนี่ยนอกจาก

ร่างทรงอื่นมาร่วมงานด้วย

เป็นพระสงฆ์นะเป็นพระสงฆ์ที่มาร่วมงานด้วย

นั่งสมาธิจนสามารถติดต่อสื่อสาร

สิ่งที่มนุษย์ต่างดาวอยากจะสื่อมา

สามารถมารักษาได้โดยท่านจะเป็นสื่อกลางให้

เขาอาจจะมีลักษณะของกระดูกหัก

แต่ช่วงที่คุณผู้ชมเห็นแล้วทีมข่าวของเราตัดมาให้ดู

รักษาไปได้สักพักแล้วทีมข่าวมารุม
แล้วก็ถามนู่นถามนี่ถามนั่นท่านก็เลยลักษณะระงับอารมณ์ไม่อยู่ พูดจาลักษณะแบบนี้ชี้แจงว่า ถ้าท่านไม่เคารพเราเราก็ไม่อยากคุยกับท่านอันนี้คือพูดกับนักข่าวนี่นะคะ ค่ะ
คือในช่วงนี้เป็นอาการเป็นการ
รักษาอาการปวดขาของผู้ชายคนหนึ่ง

จะมีพระสงฆ์แล้วมีแม่ชีนั่งอยู่ข้าง

จะช่วยรักษาอาการป่วยของผู้ชาย

และช่วงที่พระสงฆ์

เรียกเจ้าหน้าที่เทคนิคอวกาศ
มาตัดโซ่พันธนาการ
อันนี้คือความหมายของสิ่งที่ท่องนะ
เรียกเจ้าหน้าที่เทคนิคอวกาศ

ช่วงนั้นผู้สื่อข่าวถามว่า

เป็นพระสงฆ์หรือมนุษย์ต่างดาว
ท่านเป็นพระมาจากไหนก็ยิงคำถามไปเรื่อย

บอกเราไม่คุยกับท่าน

จะเชิญตัวไปสอบปากคำต่อไปนะคะ
ส่วนบรรยากาศการจัดกิจกรรม

เป็นน้องสาวของร่างทรง
ชื่อเนี่ยจะค่อนข้างได้ยินกันบ่อยเนี่ยนะคะ

ปฏิเสธเรื่องการเก็บเงินผู้ที่มาปฏิบัติธรรมและมาร่วมงาน
ว่าเรื่องที่ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเป็นเรื่องจริง
เห็นมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วโดยคุณพ่อติดต่อกันทางกระแสจิต
ต่างดาวจะมาปรากฏให้เห็นเฉพาะคนที่มีจิตตรงกันเท่านั้น
เธอและคนในกลุ่มเขากลาเคยเห็นยานอวกาศมาแล้วยืนยันแบบนี้นะคะ ครับ
นอกจากนี้นายบุญพิภพช่างการ
ซึ่งเป็นคนที่เชื่อในสิ่งลี้ลับเหมือนกัน
เอาภาพจากแท็บเล็ตมาให้ทีมข่าวดูบอกว่าดวงไฟที่เขาเห็นระหว่างที่มานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะ
ดวงไฟลอยอยู่บนฟ้าประมาณสิบนาที

อยู่แบบนี้ประมาณสิบนาทีแล้วก็หายไปค่ะ
หลายคนเห็นเหมือนกันในช่วงเวลานั้นที่เขามา

แล้วช่วงนี้คนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมพูดภาษาแปลก

ภาษาไทยบ้างภาษาแปลกบ้าง
ขณะที่นายจตุรงจงรักษาเป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบบัญชีการเงินของนางสมจิต
ร่างทรงดาวพลูโตและนายเจริญที่เป็นผู้ร่วมงานกันด้วยเนี่ย
บอกว่าเงินได้มาจากไหนอยากให้ตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
และยืนยันว่าการที่นางสมจิตเอาเทพดาวพลูโตมาอุปโลก
เรียกรับเงินบริจาคถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ
จริงถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียกรับเงินเนี่ย

แต่ถ้าคุณอวดอ้างและมีการเรียกรับเงินจากประชาชนชาวบ้านมันผิด

ช่อกงถ้าสมมุติตรวจสอบแล้วนะคะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ